เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูรถคันนี้หน่อยคุณผู้ชม

ซ้ายทีขวาทีฉลับไปตัดหน้าคนนั้นที
ฉลับไปตัดหน้าคนนี้ที ค่ะ
ลุ้นกันตัวโก่งสุดท้ายจะจบยังไง
แต่บอกคำเดียวว่าพูดไม่ทันขาดคำเลยครับ
พี่ เอาไป เรียบร้อยเรียบร้อยเฮ้ย บ้านเฮาแห้งไปขา มีอยู่มีกินแต่มันบ่ม่วน เฮ้ย
นี่ไง ว่าแล้ว เชียว นี่ไง ว่า แล้วสุดท้ายก็ไปเสียบคางรถเขาแบบนั้นแหละครับ
แล้วคือเหมือนว่าในคลิปเนี่ยจะเห็นว่าคนขับรถคันนี้เขาพยายามบีบแต่เพื่อเตือนสติตลอดเวลาเลยอะ
จะรอดแหล่ไม่รอด เออนะฮะนี่ฮะ แต่เก๋งไม่รู้ตัวเลยอะ
บีดแร่ไปด้วยนะครับนะฮะแต่ไม่รู้ว่าคนขับรถเก่งคันนั้นเขาเป็นอะไร
แต่ก็สันนิษฐานได้อย่างเดียวก็น่าจะเมามาล่ะครับ

ทิ่มพวดเข้าไปอยู่ใต้ท้องรถเขาอย่างนั้นแหละ

เจ้าของคลิปบอกว่าถ้าทำประโยชน์บ่ได้

หมายถึงว่าถ้าทำประโยชน์อะไรไม่ได้ก็อยู่เฉย

เพราะว่าตำรวจผู้หนึ่งเขาเคยกล่าวเอาไว้นะครับ

อุตส่าห์บีดแร่เตือนตลอดนะฮะนะฮะ
สุดท้ายก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นจนได้

ย้ำกันทุกครั้งแหละครับเราไม่รู้นะว่า

หรือว่าเมามายังไงก็ระวังแล้วกันนะครับ